ทีป้ายแดงวันนี้ค่ะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวย่านถนนพระสุเมนนะคะ
ตรงบริเวณซอยธนาคารกสิกรไทยสาขาบางลำพูคุณผู้ชม
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านส้มตำแต่เมนูที่ขายดีของเขาคือปลานินทอดกระเทียมแบบจุก
ขายเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นขายหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรจะขายดิบขายดีขนาดนี้วันนี้จะพาไปเปิดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกับร้านนี้เลยค่ะ
ร้านส้มตำอุทุมพรหรือชาวโซเชียลชาวแถวนี้เขาเรียกกันว่าส้มตำป้าใจตามไปเลยจ้า
ส้มตำอุทุมพรหรือที่คนแถวนี้เรียกกันว่าส้มตำพี่ใจ
เป็นร้านรถเข็นริมทางที่มีโต๊ะให้นั่งเพียงไม่กี่โต๊ะ
เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วล่ะครับ และกำลังเป็นที่โด่งดังใน ติ๊กต็อก
ส้มตำไก่ทอดป้าใจค่ะ เพราะเมนูเด็ดก็คือปลานิลทอดกระ
เทียมและปลาดุกทอดกระเทียมที่ให้เยอะกระเทียมจุกจนล้นจานแบบนี้เลย
ล่ะครับเห็นแล้วก็น้ำลายไหลขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย
นอกจากเมนูของทอดแล้วที่ร้านนี้ก็ยังมีเมนูส้มตำที่การันตีว่าชนะเลิศ
การแข่งขันระดับประเทศมาแล้วโดยฝีมือการตำและการทอดของแม่ค้าสุดสวยคนนี้
นั่นก็คือพี่ใจคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
นี่ดูนะมาถึงป้าใจก็คือว่าทอดปลาอยู่
ขายตัวละสองร้อยบาท ตัวละสองร้อยบาทแต่ว่าแน่นมาก
เคยขายได้เยอะสุดกี่ตัวอะร้อยตัวร้อยตัว
อันนี้คือเสิร์ฟแบบนี้จริงนะโอ้ ป้าใจ
บาทจานนั้น สองร้อยบาท
เคยมีคนมาเหมาไหมแบบ ซาอย่างเงี้ย จริงเหรอ?มี ค่ะมี

ตัว ใช่ สามสิบตัว
ใช่มาเจอทอดอยู่ก็ชี้ก็เหมาหมดไม่ได้กิน
แม่ใครมาก็จะมาเหมาปลานินมากินไก่
แม่จ๋าแม่เปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับไปในการหมักเลยได้ไหม

แหมเรียกว่าขายดีจนน้องใบตอ
ต้องขอล้วงสูตรลับการหมักปลานินทอดกระเทียม
และปลาดุกทอดกระเทียมกันเลย
ต่อไปเราตามป้าใจไป
การหมักปลานินทอดกระเทียมเรียกว่าเป็นสูตรพารวย
จะมีอะไรบ้างนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ปลานินไก่ปลาดุก
หมักทุกอย่างอะเหมือนกัน เหมือนกันหมด
หนึ่ง สอง เท่ากัน แล้วก็ตามด้วยพริกไทย
พริกไทยเยอะไหมคะ อย่างละช้อนค่ะ อย่างละช้อนเต็มเต็ม
เต็มเต็มนิดนึงแถม นี่นะ อันนี้ก็ช้อน ใช่พอมัน
ต่อด้วยน้ำตาลทรายอย่างละน้ำตาลทรายก็อย่างละช้อนเหมือนกัน
แบบนี้ แล้วก็ผงปรุงรสก็อย่างละช้อนค่ะ อย่างละช้อนเหมือนกันนะจ๊ะ
ก็คืออย่างละช้อนหมดเลยผงชู ผงชูรสก็อย่างละครึ่งก็ได้
ครึ่งช้อนก็พอค่ะครึ่งช้อนพอ ก็ตามด้วย นิดเดียว
กระเทียมทอดไม่ต้องใส่หมดนี้เลยค่ะ ใส่หมดเลยเหรอคะแม่
หมดเลยใส่อย่างละครึ่งแต่นี่ป้าใจเตรียมไว้ให้มันอาจจะไม่เยอะนะธรรมดา
ใส่เยอะกว่านี้นะ ใส่เยอะมาก อ่าปกติใส่เยอะกว่านี้
แล้วก็ใบตองก็ใส่แป้งลงไปค่ะ อย่างละครึ่งค่ะ แป้งเยอะไหมแม่
อย่างละครึ่งนะคะแป้งอันนี้ ครึ่งเลยใส่ไปครึ่งเลย
เยอะเราจะเห็นเลขไหมแม่ เห็นเลขออกงวดนี้พอดี

แล้วก็ใส่น้ำไม่ต้องใส่ หนึ่งถ้วย แล้วก็ตรงนั้นหนึ่งถ้วย ค่ะแค่ นั้น หนึ่งถ้วยอะคะ มันจะขายดีซะละมั้ง กะละมัง เนี้ย
หลังจากที่พี่ใจหมักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะนำปลานินลงไปทอดในน้ำมัน
โดยที่ร้านก็จะใช้กระทะใบใหญ่พร้อมกับน้ำมันสองชนิดนั่นก็คือ
น้ำมันพืชและน้ำมันไก่เพื่อให้มีกลิ่นหอมและเนื้อปลาที่ขึ้นฟูนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งในหนึ่งกระทะก็จะใช้เวลาในการทอดปลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
เราก็จะได้ปลานินทอดกระเทียมจุกจัดใส่จานแบบนี้แล้วล่ะครับ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านที่ขายไม่ได้เลยนั่นก็คือ

โดยฝีมือของคุณพ่อที่ขายดีไม่แพ้กัน
เคล็ดลับการทำจะมีอะไรบ้าง
ตามพ่อสิทธิ์ไปดูกันเลย
เป็นสันคอของหมูนะเราเอาไปย่าง

เริ่มจากข้าวคั่วพริกปน
น้ำปลานิดนึง

คนคนเสร็จแล้วก็ใส่จานเสร็จแล้ว

เอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตอง

แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ที่จะมาร่วมชิมความอร่อย
ขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดี

เจ็ดสิบบาท
ปลากับกระเทียม ปลากับกระเทียม

มันต้องแบบ อะไร จริงอันเนี้ย
คือแซ่บมาก สดมากไม่มีกลิ่นของปลานิลเลยปกติอะปลา นิลจะต้องมีกลิ่นแล้วคือมันกรอบนอกอะ แล้วข้าง ในอะเนื้อคือนุ่มมากแล้วคือกินกับกระเทียมอะแบบที่ป้าใจบอกว่า กระเทียมป้าคือไม่มีกลิ่นแล้ว ใช่ ไม่มี นุ่มใน กระเทียมมันแบบ ไม่มี
หนุบหนุบ ใช่เพราะเราใช้กระเทียมจีนมันจะไม่มีกลิ่น
แล้วกรุบกรุบแล้วยิ่งใส่กับแจ่วอันนี้เข้าไปคือรสชาติคือแบบอย่างที่บอกอะว่าพูดว่าอร่อยอย่างเดียวคือมันมันไม่ได้ใจมันต้องแบบอร่อย เชื่อหนูเชื่อ

ไก่ทอดแม่กรอบนอกนุ่มในคือจะไม่แห้งนะทุกคนข้างในมีความชำแล้วกินคู่กับกระเทียมอะหนึบหอมหอม
เปิ้ลแล้วยังมีอีกหนึ่งอันก็คือปลาดุก
เนื้อปลานินน่ะแม่มันจะมีความหนานุ่ม
แต่ปลาดุกเขาจะมีความมันหอมหอม

แล้วคือเนื้อของปลาดุกมันจะมีความเป็นรสชาติของเนื้อปลาดุก
มันกลมกล่อมมากมันเข้ากันได้ดีแบบ

นุ่มใน หนูขออะไรรู้ป่ะอยากลองอะไรรู้ป่ะ

ก็จะแบบว่าเค็มเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนิด

พริกแห้งแล้วมันจะเพิ่มความเผ็ดร้อนใช่
มะนาวสดและปลาร้าคือไม่เหม็นค่ะ
ขาวนะคะเป็นปลาร้าหอมปลาร้าปี

น้ำตกหมู น้ำตกบางที่คือเหนียวเหนียวแค่หม้อหมู นุ่มรส อันนี้หมูนุ่ม

แบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มป้าใจเครื่องแน่นทุกเมนูไม่ห่วงเครื่องเลย
อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านส้มตำพี่ใจกันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของพี่ใจ
ที่กว่าจะยิ้มได้แบบนี้เนี่ยครับ
ต้องสู้ชีวิตมาจากเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร
เงินเดือนเพียงแค่แปดร้อยบาท

เพื่อหาเงินส่งให้ครอบครัวตั้งแต่อายุ สิบสี่

มีร้านส้มตำรถเข็นเป็นของตัวเองมาได้ล่ะครับเนี่ย
ขออนุญาตเท้าความก่อนที่แม่จะมาขายส้มตำเมื่อก่อน

มาขายส้มตำตอนคลอดลูกพอดีคนโต

ก็คือแม่ออกจากการเป็นเด็กเสิร์ฟเพราะว่า

คลอดลูกชายปุ๊บเนี่ยก็จะมาขายส้มตำเลย
มีลูกแล้วทำงานส่งเงินกับหาลูก
แล้วทำไมอดีตสามีเราถึงเลิกลากันไป

เขาทำงานร้านน้ำส้มเขาเงินเดือนเยอะนี่เนาะ

เขาก็บอกเออไปกันไม่ได้เราก็เลิกกัน

เป็นคุณแม่เลี้ยง เดี่ยวตอนนั้น

มีเงินอยู่ สามพัน บาทก็ลงทุน ได้ เออ
แล้วคุณป้าได้มาเจอกับว่า

สมัยเด็กเป็นเด็กเสิร์ฟ

เขาก็จะมาเดินหาเราแถวที่ร้านเก่า

อ้าวมึงมาจากไหนเนี่ย

พูดแบบนี้มันสวยกูไม่สวย

บังเอิญเดินไปเจอแม่ตอนไหนยังไง
ก็ปลดมาแล้วก็มาเคี่ยวก็เลย

เจอ เฮ้ยทำไมต้องไปตามหาเขาล่ะ คิดอะไรอะ
ได้ข่าวว่าตอนแรกไปติดนักร้องนักร้องไปมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอ?

พ่อมาเจอแม่แล้วชวนกันไปขายส้มตำได้ยังไง

มาช่วยโดยไม่หวังผลใช่ไหม
ต้องมาแน่ๆเลยคิดในใจ ช่วยไปช่วยมา

มันก็มีจุดที่ทำให้ร้านเราเนี่ยโด่งดังขึ้น
เป็นจุดเปลี่ยนก็คือมีคนติดต่อไปออกรายการนะคะ ไปแข่ง จ้า
ไปแข่งรายการรายการหนึ่งสิบเจ็ดปีที่แล้ว

ปีที่แล้ว อุ้ยนานมาก ประกวดส้มตำ
เห็นว่าวันที่ไปประกวดวันสุดท้ายเนี่ย

เรากลับบ้านเถอะไปขายของที่เดิมเรา

รอเรา เราก็
ใส่ล้อไป มันรอบสุดท้ายแล้วไง

ตั้งวันชนะเลิศได้แก

เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ร้านเราเนี่ยดังขึ้น

ขายก่อนหน้านี้ก็สู้ชีวิตยืนทอดยืนทอด
ขออนุญาตดูแผลที่แขนหน่อยได้ไหมแม่
มี แม่ก็หาหมอรักษาไปแต่ก็ยังสู้ชีวิตขนาด มีแผลเก่าอีก
ที่ว่าท้องลูกคนที่สองกับพ่อ ท้องลูกคนที่สอง

เจ็ดเฮ้ยทำไมฉันชอบอยู่ดีๆน้ำเปียกผ้ากันเปื้อนฉันหมดเลย

บอกว่าพี่พี่ไปส่งหนูหัวเขียวหน่อยได้ไหม

พี่ลูกหนูจะออกในรถพี่แล้ว จะคลอด

เพราะด้วยความขยันสู้ชีวิตของพ่อและแม่
ทำให้ร้านส้มตำรถเข็นร้านเล็กก็กลายมาเป็นร้านดัง
รายได้ก็ขยับขึ้นมาจนเป็นหลักหมื่นต่อวัน
ชีวิตเหมือนจะไปได้ดีแต่พี่ใจก็มาเจอมรสุมชีวิต
เมื่อพ่อสิทธิ์หลงผิดติดพนัน
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

ประมาณหลักครึ่งล้าน
แม่รู้ไหมตอนที่พ่อไปเล่นแม่รู้ไหม
ก็รู้เราคิดว่าเขาไม่ได้เอาเงินเราไปเล่น
เราก็เลยไม่ห้ามเขา ทีนี้ดันมารู้
มีคนโทรมาตามพ่อเขาบอกพ่อถึงบ้านหรือยัง แล้วก็บอกอุ้ย ก็แม่ไม่รู้หรอกลูกว่าถึงหรือยัง อ่า
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนพ่อนะแม่ อ้าวตอนนั้นแม่พูดกับผู้หญิงคนนั้น

เรารับเขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านอยู่ไหนพี่หนูไม่ได้ห่วงแฟนหนูนะถ้าเป็น

นะพี่บอกเออไปบ้านกับฉันนะ เออเอา

เก็บเสื้อผ้าให้แล้วนะ เอาเงินไปด้วยนะห้าพันนะ ลูกศิษย์ก็บอกว่าอุ้ยฉันฉันเล่นหมดสาม เก็บเสื้อผ้าให้แล้วด้วยอ่าเป็นค่ารถ

ไปจะอยู่กับแม่ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ คือใคร สรุปคือเป็นเจ้าหนี้จะมาตามทวงหนี้ที่ร้าน ใช่ เจ้าหนี้ จริงหรือเปล่าเชื่อเปล่าเนี่ยเขา

สุดท้ายตอนนี้หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้ว หมดทุกอย่าง
แล้ววันนี้ทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาคืนดีกันปองดองกันจับมือกันแล้ว
พ่อมีอะไรอยากจะพูดกับแม่ไหม
มาถึงจุดนี้แล้วเนาะ มันก็มีอะไรทุกอย่างแล้วล่ะ เออ
บ้านรถเงินทองเงินเก็บเงินฝากอะไรก็มีหมดแล้วค่ะ
ลุงบำเริงอะไรเนี่ยเขาก็สั่งมากินก็โอเค เราเราก็ให้ ค่ะ
สั่งมาเถอะ คำหนึ่งก็คือเพราะมันอยู่ด้วยกันแล้วอะมันก็ต้องรักกันทำไมก็ด่ากันทุกวันก็รักกันทุกวันนะ
เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ฝากถึงคนดูหน่อย
ขยันค่ะขยันซื่อสัตว์กับลูกค้ากับทุกคน
โอเคสุดท้ายป้าใจฝากร้านเลยจ้ะ
ร้านส้มตำป้าใจค่ะขายอยู่ถนนสิบสามห้างข้างแบงก์กสิกรไทยค่ะ

สิบโมงค่ะถึงประมาณบ่ายสองโมงค่ะ

แม่จ๋าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ